ในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานี้นะคะ นักกีฬาไทยสามารถทำผลงานได้ดีในกีฬากอล์ฟ
โดยเฉพาะฝ่ายหญิงค่ะ เพราะว่าสองพี่น้องจุฑานุกาลนะคะ สามารถสร้างสถิติได้มากมายค่ะ
เริ่มจากในเดือนเมษายนนะคะโปรโมโมริยาจุธานุการก็ปลดล็อกค่ะ
สามารถคว้าแชมป์แรกในการเล่นอาชีพหลังจากที่รอคอยมานานถึง หก ปีนะคะ
หลังจากขึ้นนำตั้งแต่รอบที่สอง แล้วก็จบด้วยสกอร์รวม สิบสอง อันเดอร์
และหลังจากนั้นนะคะต่อมาในเดือนพฤษภาคมค่ะน้องสาวอย่างโปรเมเอริยาจุธานุการซึ่งณตอนนั้นเป็นมือหกของโลกอยู่นะคะ
จากนั้นก็ยังรักษาผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องค่ะ ผ่านการตัดตัวทั้ง ยี่สิบแปด รายการที่ลงแข่งขัน พร้อมกับจบอันดับ ห้า ร่วมในรายการสุดท้ายของปี สองพันสิบ
ก็คิดว่าน่าจะโฟกัสกับตรงนั้นมากกว่า
ซึ่งสองพี่น้องโมริยาและเอริยาจุธานุการนะคะ
ก็จะเดินทางกลับไปที่สหรัฐสหรัฐอเมริกาในวันที่สองมกราคมนี้ค่ะ